ผลประชุมคอรมอกันหน่อยนะคะก็ถือว่าน่าจะเป็นข่าวที่หลายท่านอยากจะฟัง
เพราะว่าเป็นข่าวดีนะคะคอรมออนุมัติของขวัญปีใหม่
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชุดใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ากระทรวงการคลังเนี่ยได้เสนอไปนะคะ
โดยนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะคะ
วันนี้ได้แถลงมาตรการที่เป็นของขวัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับประชาชนนะคะ
เป็นการสร้างขวัญกำลังใจและช่วยเยียวยา
มาตรการก็คือว่าจะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีนี้และต้นปีหน้านะคะ
ก็จะมีโครงการช็อปดีมีคืนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่
โครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็มีการเยียวยาสถานบันเทิงคนละ ห้าพัน บาทนะคะ
แล้วก็จะมีการให้สิทธิ์ซื้อสินค้าเพื่อนำวงเงินไปใช้ในการลดหย่อนภาษีเงินได้ประจำปีสูงสุดถึง สามหมื่น บาทนะคะ
อันนี้เป็นมติเบื้องต้นที่มีการอนุมัติออกมา
นอกจากนี้ยังมีโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ อันนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คนละครึ่งเฟสสี่ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาวงเงินและระยะเวลานะคะ
เนื่องจากคนละครึ่งเฟสสามก็จะสิ้นสุดใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
โดยรัฐบาลจะโอนเงินให้ผู้ประกอบการ สามพัน บาท
ตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ